นี้มีความคืบหน้ากรณีที่แก๊งใบกล้วย ซึ่งเป็นกลุ่มวัยรุ่นกว่าร้อยคน
ยกพวกไปทำร้ายร่างกายเยาวชนอายุ สิบเจ็ด ปีจนเสียชีวิตในที่สุด
ล่าสุดวันนี้เดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจแล้วค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกเกียรติศักดิ์สะทองลอยผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางปะกง
เปิดเผยถึงความคืบหน้ากรณีที่กลุ่มรถกระบะแต่งซิ่งหรือว่าแก๊งใบกล้วยกว่าร้อยคน
ก่อเหตุรุมทำร้ายนายเชิดศักดิ์ฤทธิเดชอายุ สิบเจ็ด ปีเสียชีวิต
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำคืนวันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา
ล่าสุดวันนี้สมาชิกแก๊งใบกล้วยได้เดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจแล้ว สิบหก คน
จากการสอบสวนพบว่าในจำนวนนี้นะคะมีผู้ที่ก่อเหตุทำร้ายนายเชิดศักดิ์จำนวนสี่คน
นั่นก็คือนายอดีศักดิ์วิชัย นายวรพลทองสุทธิ นายสมชายห่วงเพชร
แล้วก็นายสวนทยาชาวสวน
โดยทั้งสี่คนยอมรับสารภาพว่าได้ร่วมกันทำร้ายนายเชิดศักดิ์จริง
แต่ไม่เกี่ยวข้องกับการฆาตกรรม
เบื้องต้นตำรวจเองก็ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันทำร้ายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายกับวัยรุ่นทั้งสี่คนแล้วค่ะ
ส่วนอีก สิบสอง คนก็ได้นำตัวไปทำประวัติแล้วก็ถูกกันตัวไว้เป็นพยาน
คำให้การของ คนในกลุ่มของกลุ่มใบกล้วยนะครับ
ก็ทราบว่าในคืนเกิดเหตุเนี่ยมันจะมีการรวมของกลุ่มปากน้ำนะครับ นะครับ
หนึ่งแล้วกลุ่มทางกลุ่มลาดกระบังกลุ่มหนึ่ง แล้วก็ทางกลุ่มใบกล้วยด้วย
บอกว่าก่อนวันเกิดเหตุกลุ่มเพื่อนของนายเชิดศักดิ์
ตั้งแต่วันที่ สิบหก เมษายน ซึ่งในวันนั้นนายเชิดศักดิ์ไม่ได้ไปด้วย
แต่ต่อมาในวันที่ สิบเจ็ด เมษายน นายเชิดศักดิ์ได้ขอติดรถเพื่อน
เพื่อไปเที่ยวงานวันไหลที่บางแสนจังหวัดชนบุรีซึ่งระหว่างทางกลับบ้าน
กลุ่มผู้ก่อเหตุก็ได้ใช้รถกระบะเจ็ดคันดักรอ
แล้วก็จอดปิดถนนบริเวณถนนบางนาตราดขาเข้ากรุงเทพมหานคร
ทำให้กลุ่มเพื่อนพากันวิ่งหลบหนีแต่ว่านายเชิดศักดิ์เป็นโรคหอบ
จึงวิ่งหลบหนีไม่ทันแล้วก็ถูกรุมทำร้ายร่างกาย